เนื่องจากว่าเรื่องราวของโดนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมกำลังใจให้กับทัพนักเตะทีมชาติไทย
แต่ว่าสำคัญที่สุดนั่นคือพลังใจของนักเตะในสนาม
แล้วก็การส่งเสียงเชียร์ของแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยครับ
เรื่องราวของสโมสรเมืองทองยูเต็ดกันบ้างนะครับ
เดินทางไปทัวร์ที่ประเทศกัมพูชาเพื่อลงแข่งขั
ติดตามความพร้อมนะครับในการเปิดคลินิกสอนฟุตบอลวันนี้
ให้กับเด็กที่กัมพูชาจากคุณอนิวัฒนแผ่นดินทองครับ
หลังจากที่เดินทางมาถึงประเทศกัมพูชาเมื่อวานนี้
ขุนพลกิเลนผยองที่นำโดยธีรศิลป์แดงดา สารัชอยู่เย็น และกวินธรรมสัจจานันท์
ลงมาเปิดคลินิกเพื่อสอนทักษะฟุตบอลให้กับเด็กเยาวชนชาวกัมพูชา
การเปิดคลินิกดังกล่าว จัดขึ้นที่สนามของพนมเปญคราว ยักษ์ใหญ่ในศึกกัมพูชาลีก
โดยในการฝึกซ้อมต่างเน้นไปที่ทักษะการเล่นฟุตบอลเบื้องต้น
ทั้งการผ่านบอลเลี้ยงบอลและยิงประตู
เพื่อเตรียมตัวลงแข่งขันในเกมกระชับมิตรที่จะพบกับ
เคซีเมนออสตากัมพูชา ที่สนามโอลิมปิกสเตเดียม
ซึ่งสามารถรับรองผู้ชมได้ทั้งหมด เจ็ดหมื่น คน
คาดว่าจะมีแฟนบอลเข้ามาในสนามเต็มความจุ
อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วที่การเปิดตลาดอาเซียนในภาคของฟุตบอลจะเริ่มนับหนึ่ง
และนี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของฟุตบอลอาเซียนที่จะก้าวไกลไปด้วยกัน
อนิวัฒน์แผ่นดินทองข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน